ต้องยอมรับว่าช่วงนี้อากาศแปรปรวนในหลายพื้นที่นะคะ
สำหรับพื้นที่ที่ประสบปัญหาภัยแล้งก็รอคอยฝน

แต่คนกรุงเทพก็แอบนึกในใจว่าอย่าตกเยอะเลย

อันนี้คือเป็นปัญหาของคนกรุงเทพเลยนะคะ
คนกรุงเทพก็สงสัยว่าเอ๊ะจริงแล้วตอนนี้เข้าสู่ฤดูฝนแบบเต็มตัวแล้วหรือยัง

ต้องถามคุณคุปตนันในจับตาเตือนภัยนะคะ
ตอนนี้สถานการณ์ฝนถือว่าเป็นสิ่งที่หลายคนจับตามอง

จะมีพายุผ่ากลางเมืองกรุงเทพ
ทำให้เกิดฝนตกหนักโดยเฉพาะช่วงเย็นหกโมง
วันนี้สิ่งที่เราจะมาจับตากันก็คือ

และแน่นอนกรุงเทพมหานครมีฝนเกิดขึ้นต่อเนื่องจากนี้

วันนี้จับตาเตือนภัยเราจะมาไขคำตอบเรื่องนี้กันนะครับ
ค่ะเชิญค่ะ คุณผู้ชมครับต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าช่วงนี้สภาพอากาศแปรปรวนเหลือเกินนะครับ
เพราะว่าอยู่ในห่วงรอยต่อระหว่างฤดูร้อนเข้าสู่ฤดูฝนแน่นอนครับ

เพื่อที่จะเตรียมพร้อมรับมรสุมฤดูฝน
ก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่จะเคลื่อนที่มาพาดผ่านเมืองในของเรานะครับ
เราจะมาติดตามเรื่องนี้กันในรู้ก่อนในจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้
กับผมคุปตนันวิสิทธิ์มหันนะครับคุณผู้ชมครับภาพแรกที่เราจะมาดูกันในค่ำคืนนี้เนี่ยนะครับ

กลุ่มก้อนเมฆที่ปกกลุ่มอยู่เหนือท้องฟ้าเมืองใดของเรา
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ
นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมเก็บรวบรวมข้อมูล สิบสอง ชั่วโมงก่อนหน้านี้นะครับ
สังเกตว่าในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
รวมไปถึงในบริเวณประเทศไทยตั้งแต่เหนือจรดใต้
มีกลุ่มเมฆค่อนข้างหนาตาเลยทีเดียวนะครับ
มีทั้งกลุ่มเมฆธรรมดาก็คือสีขาว

แล้วก็กลุ่มเมฆสีแดงก็คือกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองที่มีการก่อยอดสูง
จนทำให้เกิดฟ้าร้องฟ้าผ่าลมกระโชคแรงเกิดขึ้น
โดยฝนที่เกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานครนั้นจากการตรวจสอบ
เพราะว่าเกิดจากการแปรปวนลักษณะอากาศ
โดยเกิดจากการที่มีทิศทางของกระแสลมสองทิศทาง
เคลื่อนที่มาปะทะกันหรือว่าการพัดสอบกันนั่นเอง
สองทิศทางที่ว่านี้ก็ประกอบไปด้วยกระแสลมตะวันออกเฉียงใต้
หอบเอาความชื้นจากบริเวณทะเลจีนใต้เข้ามาปะทะกับกระแสลมใต้ครับ
แน่นอนจุดที่มีการปะทะกันของกระแสลมทั้งสองทิศทาง
ก็จะสามารถเหนียวนำทำให้เกิดการยกตัวของกระแสอากาศ
ก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้นะครับ
โดยกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองเหล่านี้แน่นอนนะครับมีฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก
มีลมกระโชคแรงรวมไปถึงมีฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้
แต่ลักษณะฝนที่จะตกลงมาจากกลุ่มก้อนเมฆฝนฟ้าขนองเหล่านี้
จะตกแบบมาไวไปไวนะครับปริมาณน้ำฝนจะไม่มากเท่าใดนัก
และโอกาสที่จะเกิดแบบนี้ยังคงมีต่อไปจนถึงกลางสัปดาห์
แต่ว่าจากการตรวจสอบจากพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ก็พบว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปครับในพื้นที่กรุงเทพมหานครนั้น
จะมีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่อง
โดยลักษณะการตกของฝนหลังจากนี้เป็นต้นไป
จะมีลักษณะการกระจายตัวตามจุดต่าง
ช่วงต้นสัปดาห์จะตกแบบมาไวไปไวอย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ
แต่ว่าหลังกลางสัปดาห์เป็นต้นไปน่าจับตามองครับ
เพราะว่าเราจะเริ่มเข้าสู่ฤดูฝน
ดังนั้นฝนนั้นจะตกหนักแล้วก็นานมากยิ่งขึ้น
โดยส่วนใหญ่นั้นจะเน้นตกในช่วงเย็นนะครับ
ดังนั้นใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้ง
โดยเฉพาะสัปดาห์นี้คงต้องเฝ้าระวังเรื่องของสถานการณ์ฝนเป็นพิเศษ
นี่คือสถานการณ์ฝนบริเวณตอนกลางครับ
ในขณะที่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยครับ
ตอนนี้ยังคงต้องเฝ้าระวังโดยเฉพาะเรื่องของพายุฤดูร้อนครับ
ณะนี้เองมีอากาศเย็นจากประเทศจีนนะครับแผลลงมา

ในพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออกนะครับรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน

หลังจากนั้นจะมีการกระจายตัวในหลายจุดหลายพื้นที่ทั้งในพื้นที่ภาคตะวันออก พื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันตก ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับจากการตรวจสอบค่ำคืนนี้ตลอดค่ำคืนยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องของสถานการณ์ฝนโดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีโอกาสเกิดฝน

ของกระแสลมนะครับในช่วงกลางสัปดาห์มีการคาดการณ์ว่าพายุลูกนี้หรือว่าหย่อมความกดอากาศต่ำที่มีโอกาสที่จะกลายเป็นพายุลูกนี้นั้นจะสามารถเหนี่ยวนำทำให้กระแสลมนั้นเปลี่ยนทิศทางกลายเป็นกระแสลมตะวันตกเฉียงใต้
กลุ่มฝนจากบริเวณอ่าวเบงกอพัดเข้ามาปกคลุมบริเวณฝั่งตะวันตกของประเทศไทยนะครับนั่นก็หมายความว่าฝนในช่วงหลังกลางสัปดาห์หลังวันพฤหัสบดีเป็นต้นไปจะเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะบริเวณฝั่งตะวันตกถ้าหากกระแสลมดังกล่าวมีการพัดอย่างต่อเนื่องมีความรุนแรงเพียงพอทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็จะประกาศให้ในช่วงสุดสัปดาห์นี้
ก็จะเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการ

ก็เรา